หลังจากเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้หอพักนักเรียนหญิง
โรงเรียนพิทักเกียรติวิทยาจังหวัดเชียงราย

ล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีนักเรียนลาออกกันเยอะเลยนะคะ

ก็คือนักเรียนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ
แต่ทางโรงเรียนก็ยืนยันว่าจะเปิดเรียนตามกำหนดเดิม
ก็คือวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม
หลังเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้หอพักนักเรียน
โรงเรียนพิทักเกียรติวิทยาตำบลเวียง

ทำให้ต้องประกาศปิดการเรียนการสอนรวมเจ็ดวัน
และจะครบกำหนดเปิดเรียนในวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้
ทางโรงเรียนยังยืนยันนะคะว่าจะเปิดการเรียนการสอนตามปกติ

แต่หากมีผู้ปกครองประสงค์จะให้บุตรหลานไปเรียนที่อื่นก็ยินดี
ทั้งนี้โดยหลักการบริหารจะแยกส่วนกัน
ระหว่างโรงเรียนและหอพักนักเรียน
เพียงแต่สองหน่วยงานอยู่ภายใต้มูลนิธิ
ด้านคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนก็แจ้งว่า
หลังเกิดเหตุมีผู้ปกครองประสงค์จะให้บุตรหลานออกไปเรียนที่อื่นแล้ว สิบหก คน
บางส่วนก็เป็นน้องๆนักเรียนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ
บางส่วนมีผู้ปกครองที่สูญเสียบุตรหลานในเหตุการณ์นี้หนึ่งคน
และเมื่อมีบทหลานบางคนรอดชีวิตก็ขอย้ายไปเรียนที่อื่น
ส่วนการช่วยเหลือส่วนเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย
กรณีไฟไหม้หอพักนักเรียนซึ่งดำเนินการโดยทางฝ่ายปกครองอำเภอเวียงป่าเป้า
สรุปยอดเงินที่มีผู้บริจาครวมทุกบัญชีตอนนี้นะคะ
อยู่ที่จำนวน สิบเอ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ